หวยสามสิบล้านกาญจนบุรี
หวยรางวัลที่๑ ห้าใบสามสิบล้านงวดเจ้าปัญหา๑พฤศจิกายน๒๕๕๙

รอการไต่สวนอยู่ว่าสารจะรับมูลฟ้องหรือไม่
ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนว่าไปยักยอกทรัพย์ของเขา

โอ้โหจริงแล้วมีสี่พันกว่าคลิปซะด้วยซ้ำนะคะ

ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยคลิปเสียงอีกหนึ่งคลิป
ความยาวเกือบสิบสี่นาที
เป็นเสียงของบุคคลปริศนาผู้ชายกับผู้หญิงสองคนเขาคุยกัน
ไม่รู้ว่าจะคล้ายใครท่านต้องฟังเอาเอง
แต่เปิดเผยไปที่แรกในรายการถามตรงของคุณจอมขวัญเมื่อช่วงค่ำ
แต่ว่าครั้งนี้มันมีความสำคัญใจความสำคัญมากกว่าคลิปเสียงครั้งก่อนก่อน
เพราะเสียงผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่เขาได้พูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่เขาเรียกว่าแม่แล้วเขาก็เรียกตัวเขาว่าพ่อเนี่ยนะ
ยอมรับตรงและเต็มว่าไม่ได้ซื้อหวยชุดเจ้าปัญหารางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านนี้
แต่ มันตกกระดายพลอยโจรไปแล้วมันต้องไปต่อ นะ ที่ไม่ได้ซื้อในครั้งนั้นก็เพราะว่า ขายแพงด้วย
เดี๋ยวท่านลองฟังดูนะครับบางช่วงบางตอนนะฮะความยาวเนี่ยสิบสามนาทีกว่าแต่ว่าเราตัดช่วงสำคัญมาให้ฟังกันแล้วกัน
ทางโน้นก็ไม่ได้มีใครวิ่งอะไรหรอกแต่เราอะ แอบวิ่งกันเองที่นี่เล่าให้ใครฟังไม่ได้ไง

หาร โอ้โหมันเรียกเยอะไปหรือเปล่ามันมันอยู่รัฐราชการนะ เดี๋ยวออก
พูดไม่ได้ ห้ามพูด ถ้าไม่ให้ก็คือไม่ให้ พอเขาถามว่าแล้วเขาก็บอกแล้วแต่อาจารย์

ทุกคดีแหละเพราะเสียเงินทั้งนั้นแหละ

ไม่งั้นก็ไม่ ได้ แต่มัน ไม่น่าเป็นคดีไงมันเรื่องมันไม่น่าเป็นคดี อืม
คือ เรื่องไม่น่า เป็นคดีได้ ยังไง หนูไม่รู้ว่าผิดอะไรเงี้ย
ก็ใช่ไงก็ซื้อ

ถ้าซื้อพ่อก็ต้องเอามาแล้วไง
ทีนี้เราไม่ได้ซื้อทีนี้เรื่องมันทำให้เราต้องซื้อ

ถ้าเราไม่เอาอะไรเลยก็คือตอนนี้เราก็ต้องต้องคิดว่า
และต้องไม่เอาแต่เราดันไปเอา
จะไปเอาให้ได้ไง มันก็ต้องลำบากไง
ถ้าวันนั้นพ่อตั้งใจซื้อมามันก็ได้มาแล้ว
เพราะเห็นมันแพงเพราะ
คือที่มาที่ไปก็ไม่รู้มาจากไหนแหละเอาเป็นว่า มีการเผยแพร่กันออกมาผ่านทางหลายหลายที่นะ
เราก็ได้รับมาก็นำมาเปิดเผยให้ท่านฟังกัน
ผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับแหละว่าไม่ได้ซื้อ
ตอนนี้มันก็ไปแล้วล่ะมันตกกระดายพลอยโจรแล้ว
ไม่ใช่ว่าโจรผู้ร้ายนะตกกระดายแล้วมันต้องพลอยโจรกระโดดไป
ซึ่งไม่รู้ว่าที่สุดแล้วเนี่ยไอ้พลอยโจรกระโจนไปแล้วเนี่ย
มันจะตกแอ๊กหรือว่าจะหาที่เกาะเกี่ยวแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยอันนี้
ต้องไปดูบทสรุปกันเอาเองนะและเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครนะครับ
ท่านผู้ชมครับท่านท่านคิดว่าเสียงเหมือนใครอะไรยังไง
ท่านก็ลองส่งข้อความมาคุยกันก็แล้วกัน
แต่ในรายการถามตรงเมื่อช่วงค่ำเนี่ย
ก็เลยลองเอาคลิปเสียงสัมภาษณ์ที่ครูปรีชา
เคยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ที่ยืนยันว่าซื้อลอตเตอรี่หมายเลข๕๓
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบมาจริง
เพราะว่าเป็นเลขที่มีความสำคัญเป็นเลขทะเบียนรถที่บ้าน
มีพยานยืนยัน ลองฟังกันดูนะว่า
กับเสียงที่มันเปิดเผยมาล่าสุดว่าไม่ได้ซื้อ
เสียงมันเหมือนไม่เหมือนอะไรยังไงท่านลองฟังดูกันแล้วกันนะครับ เรื่องของคุณครูเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนะ แค่คุณครูทำลอตเตอรี่หล่นและลอตเตอรี่นั้นถูกรางวัล แล้วก็การทำลอตเตอรี่หล่นเนี่ย คุณครูซื้อจริง มีแม่ค้ายืน
ยืนยันหลายท่านว่าคุณครูซื้อจริง ให้กับคุณครูจริง แล้วคุณครูก็จ่ายเงินจริง เมื่อจ่ายเงินแล้วแสดงว่าคุณครูซื้อจริง
ซื้อมาแล้วคุณครูก็เอาไปให้กับคนอื่นๆได้ดูว่าเลขนี้มันหายาก ซึ่งเป็นเลขเจ็ดสองหก ห้าสองสาม เจ็ดสองหก ซึ่งห้าสองสามหลายๆท่านจะถามคุณครูเสมอว่าทำไมจำเลขหกตัวได้
ในการไปรับลอตเตอรี่ครั้งนี้เป็นการสั่งจองล่วงหน้า
แล้วเราก็ไปในเวลาที่ลูกค้ายังไม่มา
ดังนั้นคุณครูก็เลยมีโอกาสได้คุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่
ในแผงนี้มันจะมีทั้งหมดห้าแผงแต่สี่คนนะครับ
ก็จะยืนใกล้กันทุกคนก็จะบอกว่าโอ้โหคุณครูโชคดีจังเลย

เราไม่ความจำเป็นต้องโกงเงินใคร
แต่ที่เราทำเราแสดงสิทธิ์ของตัวเราเอง

เมื่อเราทำตกเราก็ต้องไปแจ้งความ
คุณครูก็ไปแจ้งความตามกระบวนการตามขั้นตอน
แต่เหตุฉะไหนเรื่องถึงบรรปลายเป็นแบบนี้
ขอให้ท่านประชาชนชาวไทยทั้งประเทศไทยนะครับ
ทุกท่านเป็นผู้มีความรู้

มุ่งเน้นให้ประชาชนของเราเนี่ย
เป็นผู้มีความรู้เป็นพลเมืองดีของชาติ
ดังนั้นสิ่งต่างที่คุณครูออกมาพูดวันนี้
ขอเน้นย้ำนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริง
และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริง
แล้วสิ่งที่จริงคุณครูไม่กลัวครับ
เห็นไหมเราเอาเปรียบเทียบให้ฟัง
เผื่อบางคนจะไปคิดว่า

เพราะว่าครูปีชาเนี่ยเห็นไหม

แต่ประเด็นก็คือคลิปเสียงล่าสุดนี้

ว่ามีนัยยะสำคัญทางคดียังไงหรือเปล่า

สามารถใช้เป็นพยานหลักฐานได้ไหมเนี่ยค่ะ

คุณจอมขวัญได้คุยกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะ

สำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด

คลิปเสียงล่าสุดที่ถูกเผยแพร่ออกมาเนี่ยนะคะ

ว่าเป็นเสียงใครอันนี้อันดับแรกครับ

ก็ต้องฟังเอาว่าคลิปเสียงนี้
มันคล้ายเสียงใครมันคือเสียงใครอืม
แต่ถ้าเอาคลิปทั้งหมด

มันน่าจะเอามาร้อยเรียงจะได้เห็นเหตุการณ์
เห็นภาพชัดขึ้นก็จะได้รู้ว่าเสียงนี้

ซึ่งถ้าหากนำเข้าสู่การพิจารณา
ในชั้นศาลต้องพิสูจน์ด้วยนะคะว่า

ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน

ก่อนซื้อลอตเตอรี่ระวัง

หรือว่าหลังจากเป็นคดีความกันแล้วอะไรอย่างนี้

อาจารย์ปรเมฆให้ความเห็นเพิ่มเติมแบบนี้นะคะว่า

มีอิทธิพลต่อผู้พิจารณา

เพราะว่าจะทำให้เห็นว่าควรจะหยิบ
ข้อเท็จจริงไหนขึ้นมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น

ลองฟังเสียงอาจารย์ปรเมฆดูก่อนค่ะ มันมันก็ไม่ง่ายแหละครับจะพิสูจน์ว่าเสียงใครแต่ว่า
ผมผมมองอย่างนี้นะผมกำลังมองอย่างนี้นะคดีนี้เป็นคดีที่ค่อนข้างแปลกนิดหนึ่ง ถ้าสมมุติว่า มีบทสนทนาเสียงอย่างนี้แล้วเรียงลำดับตั้งแต่ต้นจนจบ ค่ะ
คือมีทุกฉากมีทุกตอน
ถ้าเอามาต่อกันแล้วได้จังหวะช่วงเวลา
มันมันก็อาจจะพอจะรับฟังได้ว่าเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไร

ทีนี้บ้านเราเนี่ยมันไม่มีเครื่องพิสูจน์เสียงไง
ไม่มีการจับขึ้นเสียงเครื่องมือชนิดนี้
เรายังไม่มีว่าเสียงพูดระดับนี้จะเป็นเสียงเดียวกันไหม

ถ้าสมมุติเอาเอาเสียงมาร้อยเรียงกัน
มีตัวละครมีลำดับเวลามีพฤติการ
ตรงกันกับที่อยู่ในข่าวที่แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายให้สัมภาษณ์ตรงกันกับที่อยู่ในข่าว
คำถามคือแบบนี้เนี่ย ต้องใช้คำว่าอะไรศาลท่านรับฟังไหมคะ คือคือ ผมว่าถ้าศาลจะรับฟังคือมันมันมีอิทธิพลอิทธิพลต่อการพิจารณา
มันเอ็นมันทำให้คนคนที่ต้องตัดสินเนี่ย

ว่ามันทำให้คนที่ต้องตัดสินคดี
เริ่มเอ็นเอียงไปในทางทางใดทางหนึ่ง

เริ่มจะเชื่อไปในทางใดทางหนึ่ง
เมื่อเชื่อไปในทางใดทางหนึ่งแล้วเนี่ย
การจะหยิบยกข้อเท็จจริงมาพิจารณาพิพากษา

แต่คงไม่หยิบยกมาบอกคลิปเสียงนี้

ต้องดูพยานหลักฐานที่มันมีอยู่
คดีนี้นะไม่ต้องหาพยานหลักฐานอะไรมาก
หาจากการให้สัมภาษณ์สื่อการออกโทรทัศน์
เอามาลำดับตัดต่อแล้วแปะแปะแปะแปะเข้าไปเนี่ย
ถ้ามันสอดคล้องต้องกันเมื่อไหร่เนี่ย
มันไอ้คำให้การที่คำพูดที่จะให้กับสื่อสารมวลชน

มันจะเป็นพยานหลักฐานที่ดีที่สุดเลยครับ
ว่าตกลงทนายวรยุทธ์บุญวงศัย
ทนายของครูปรีชาได้ฟังหรือยังคลิปเสียงนี้นะครับ
ซึ่งทนายวรยุทธ์บอกว่าคือพอฟังแล้วเนี่ยมันก็ไม่คุ้นอะ
คือคุณจอมขวัญถามเลยว่าคุ้นไหมเสียงนี้ทนายคุ้นไหม
ทนายวรยุทธ์บอกไม่คุ้นนะเออไม่คุ้น
แล้วก็ไม่ขอพูดถึงด้วยว่า
ไอ้หนึ่งใน สี่พันห้าร้อย คลิปเสียงในชั้นศาล
มันจะใช่คลิปล่าสุดที่ถูกปล่อยออกมาหรือเปล่า
แต่ขอย้ำว่าย้ำด้วยความหนักแน่นด้วยนะ
ว่าไม่ว่าจะมีกี่หมื่นคลิปก็แล้วแต่ไม่กังวล
เพราะคลิปเสียงนั้นไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นแห่งคดีในชั้นศาล
หรอกครับ เพราะมันไม่มีใครรับรอง นะครับ และที่สำคัญว่าช่วงเวลาที่มีการพูดคุยอะไรที่คุณทำคลิปอะไรต่างๆ เข้ามาเนี่ยยิ่งเป็นปล่อยว่อนกันเนี่ยนะฮะ มันไม่มีประโยชน์เลยครับมันไม่มีน้ำหนักครับ
ทนายวรยุทธ์ที่ที่ฉันถามไปเมื่อสักครู่นี้

คือดิฉันหมายความว่าถ้าทนายวรยุทธ์
อยู่ฝั่งคุณลุงจรูนเป็นทนายฝั่งคุณลุงจรูนเนี่ย

ถ้าผมอยู่ฝั่งลุงจรูนผมก็ผมก็ไปหาแม่ค้าที่ผมที่จัง

ก็ทิ้งเอาไว้แค่นี้ก่อน นะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งก็คือ
ขึ้นไต่สวนในชั้นศาลครั้งที่ห้า

คดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนว่าไปยักยอกทรัพย์ของเขา
ใช่เป็นการไต่สวนมูลฟ้องถือว่าเป็นคดีหลัก
เพราะว่าคดีอื่นก็รอการไต่สวนมูลฟ้องคดีนี้อยู่